Pardon?

โอ้โหถ้าไม่มีโควิดสงกรานแบบนี้
คงได้เต้นเพลงพี่แจ๊สกันยับสาดน้ำ
หน้าเวทีกันหนุบหนับหนุบหนับแล้วล่ะค่ะ
แบบว่าร่างกายต้องการปะทะกับน้ำอย่างแรงใช่ไหม

อ้าวถึงเทศกาลทั้งทีอย่าอยู่เฉา

ก็ถอดเสื้อเล่นน้ำอยู่บ้านกับน้องแตงไทยไปเลย
ลายดงลายดอกไม่ต้องมีเน้นสีสันปืนฉีดน้ำ
คุณลูกสาวก็ไม่น้อยหน้า
คว้าร่มสีรุ้งมากันเปียกพอได้ชุ่มฉ่ำใจ
Entertain กันได้ตลอดแหละบ้านเนี้ย
ยกให้เป็นพ่อลูกคู่ซีทุกเทศกาล
เอ้าสาดมาดิสาดเลยอยากเปียก
แปปปัดไหม